โดยมีรัตนพลโสวันลมกรดหนุ่มชาวอุดร
เหรียญทองวิ่งสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรชายสี่เกมครั้งล่าสุด

ส่วนการแข่งขันมีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่กว่า แปดพัน คน
จากสิบเขตทั่วประเทศลงชิงชัยในสามสิบห้าชนิดกีฬา
แข่งไปจนถึงวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ครับ
ส่วนมหาวิทยาลัยรังสิตเจ้าภาพกีฬามหาวิทยาลัย

โดยมีนักศึกษาและทีมงานที่มาแข่งขันกีฬา

ส่วนมหาวิทยาลัยรังสิตเจ้าภาพได้ไป ห้า เหรียญทองนะครับ
จบอันดับที่ สิบสี่ ของตารางครับ